ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้หน่อย
เธอถูกกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นคู่อริของน้องชายเธอเนี่ยอายุเพิ่งสิบห้าสิบหก

เขามาเอาเรื่องน้องชายเธอเธอก็พยายามเข้าไปช่วยกัน
โอ้โหถู กฟันชึบเข้าไปเนี่ย คือปลายจมูกเกือบขาดอะ
คือแบบห้อยแบบตองแต่งมาเลยต้องไปให้หมอเย็บให้ฮะ
ก็เลือดอาบขนาดนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะ
อืมแต่ทีนี้คดีเนี่ยมันผ่านมาเกือบสองเดือนแล้วคดีมันไม่คืบหน้าเลยนะฮะ
เขาเลยไปไปร้องขอความช่วยเหลือทางคดีจากคุณกันจอมพลังนี่นะฮะ
สมมุติว่าชื่อน้องเปิ้ลก็แล้วกันนะอายุสิบเจ็ดปีนะครับถูกมีดง้าวฟันจนแบบจมูกเกือบขาดนะฮะ
มีแผลลึกถึงเบ้าตาด้วยนะครับถามว่าเย็บเท่าไหร่เย็บไปสองร้อยกว่าเข็ม
อืม เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงนะฮะยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งถนนเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
เขตน้องแขมกรุงเทพนะครับ วันนี้ครอบครัว ผู้บาดเจ็บเขาต้องการความเป็นธรรมทางคดีแล้วครับ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วกับตำรวจสอนอนองแขมนะฮะแต่ผ่านมาสองเดือนยังจับกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีไม่ได้
นี่เห็นไหมมันมันไม่ใช่แค่โดนจมูกนะครับมันเข้ามาเนี่ยถึงเบ้าตาเลยฮะ
เลยขึ้นไปถึงตาเลยค่ะ สองร้อยเข็มอะ เย็บรวมแล้วสองร้อยกว่าเข็มอ่า นี่ครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ เพราะว่าคุณกันจอมพลังเนี่ย
หลังจากได้รับการร้องขอจากทางหญิงสาวคนเจ็บนะฮะ ก็เลยมาช่วยตามความคืบหน้าทางคดีที่สอนอนองแขมให้
นี่เดี๋ยวทางคดีเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่าคุณบอมอภิวัตรที่ลงพื้นที่ไป ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันเกิดเหตุนะยี่สิบสอง ตอน สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ อ่านี่ฮะ
ก่อนจะเกิดเหตุจะเห็นว่ามีผู้ก่อเหตุสามคนขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันนะครับ
มีเด็กชายหลังอายุสิบสามปีนี่เป็นคนขี่จักรยานยนต์นะ ยังสิบสามนี่ยังทำใบขับขี่ไม่ได้เลยด้วย
ต้องสิบห้านะจักรยานยนต์รังเป็นคนขี่ รัง
อายุสิบสามเป็นคนขี่มีปื๊ดนะปื๊ดนี่เสื้อดำนะฮะนั่งซ้อนท้ายเห็นไหมฮะ
ตกลงอันนี้นั่ง ซ้อนท้ายนะ กรตรงกลาง ซ้อนท้ายแล้วกรอยู่ตรงกลางใช่ไหม
อ่าแล้วผ่านไปสองนาทีเนี่ยจะเห็นผู้ก่อเหตุขี่รถออกมา หลังยังขี่เหมือนเดิม
ไหนขอดูตอนต้นหน่อยซิที่มีสามคนน่ะ มองไม่ทันเออ ค่อยๆหยุดให้หน่อยได้ไหม

ตอนออกไปนะครับผ่านไปสองนาทีเนี่ยสามคนนี่ขี่ออกมารังยังขี่เหมือนเดิม
ปื๊ดนี่มานั่งกลาง อ่านี่ฮะ สลับที่นั่งกับกร
อันนี้คือวันยี่สิบสองพฤษภาเดือนไหนเนี่ย
เพราะตามข่าวนี่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงยี่สิบสองเมษายนใช่ไหม อ่า

อันไหนขอดูวงจรปิดอันที่มีเวลาหน่อย
จะได้ดูเวลาชัดว่าเออมันระบุตอนไหนเอาไว้
เดี๋ยวทีมงานบอกผมหน่อยนะฮะเพราะว่าเดือนมันไม่เหมือนกัน
นะ อันไหนเข้าอันไหนออกด้วยเดี๋ยวช่วยบอกหน่อยนะฮะ
เพราะว่าการซ้อนท้ายก็บอกมาไม่เหมือนกันนะครับ
เปิ้ลคนเจ็บนะครับบอกว่าน้องชายเธออายุสิบหกปีนะครับ
มีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเธอกับน้องชาย
รวมถึงเพื่อนน้องชายอีกสองคนเลยนัดกลุ่มผู้ก่อเหตุมาเคลียร์กันนะฮะ
พอไปถึงเนี่ยเปิ้ลบอกว่าตอนที่นั่งรอกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อยู่สักพักผู้ก่อเหตุก็มามากันสามคนก็คือกรปื๊ดแล้วก็หลังนะครับ
มาถึงยังไม่ทันคุยกันนะฮะเปิ้ลบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
วิ่งเข้าใส่ทำร้ายน้องชายเธอเลยทำร้ายเพื่อนน้องชายเธอด้วย
จนได้รับบาดเจ็บไปตามตามกันเธอก็รีบเข้าไปห้าม
แต่ว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วพวกนี้มีอาวุธพยายามจะถอยออก
ระหว่างนั้นกรนะฮะ เดินตามมาแล้วก็ใช้มีดง้าวเนี่ย
เวียงฟันใส่เข้าใบหน้าเธอจนจมูกนี่ขาดนะฮะ
โดนเข้าเบ้าตาด้วยแล้วทั้งหมดก็พากันขี่รถหลบหนีไป
แล้วตรงจมูกฝั่งนี้มันก็โบ๋เป็นรูค่ะ
ดึงมาเย็บแล้วหน้าหนูก็เลยจะต้องเป็นแผลตรงนี้
เป็นแผลเป็นเป็นนูนขึ้นมาน่าเกลียดอะค่ะ
ตกลงกล้องวงจรปิดเนี่ยคือยี่สิบสองพฤษภาคมเดือนเมษายนนะฮะ
อภัยขอยี่สิบสองเมษายน
เมษายนซึ่งคนเจ็บเนี่ยเขาบอกมันสองเดือนแล้วไงคดีมันไม่คืบ
วันนี้เขาเลยมาร้องคุณกันจอมพลัง
โดนฟันจนแบบจมูกขาดอะแบบ ถึงเบ้าตาเย็บสองร้อยกว่าเข็มคดีไม่คืบ
เมษายนนะฮะ ตอน สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
กลุ่มผู้ก่อเหตุเอาเป็นว่ามากันสามคนก็แล้วกันนะฮะนี่
มีรังเด็กชายวัยสิบสามปีเป็นคนขี่แล้วก็มีปื๊ดกับกรอีกสองคนอายุสิบหกปีนะครับ
ซึ่งคนที่ฟันคุณเปิ้ลเขาเนี่ยเปิ้ลบอกว่าคือในกรนะฮะ
แม่ของเปิ้ลนะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุลูกสาววีดีโอคอลมาหานะ
พอถูกฟันไปแล้วนะแบบจมูกขาดอะแบบมันมันห้อยต่องแต่งเกือบจะหลุดอะ
เลือดเต็มหน้าเลยลูกวีดีโอคอลมาหาบอกแม่หนูโดนฟัน
เชื่อไหมแม่บอกทีแรกเนี่ยไม่เชื่อนะ
คิดว่าลูกโทรมาล้อเล่นแล้วใช้ฟิลเตอร์
ไอ้ฟิลเตอร์แบบเลือดเยอะ นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม แกล้งเล่นอะไรแบบนี้
แต่ว่านี้ตอนที่แบบ เห็นไหมตอน ไปหาหมอโรงพยาบาลแล้วเห็นไหมแต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
คิดว่าลูกใช้ฟิลเตอร์เลือดมันเต็มหน้าเลย
ลูกบอกจริงแม่จริงโดนฟันจริงแม่บอกแม่ช็อกมากเลยนะฮะ
จากการสอบถามลูกสาวเนี่ย ลูกสาวบอกว่า
น้องชายซึ่งไม่ใช่น้องแท้นะเหมือนกับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ
มีศักดิ์เป็นน้องนะฮะมีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็เลยนัดเคลียร์ใจกันที่สวนหย่อมในหมู่บ้าน
ซึ่งทางฝั่งของ หลานชายเนี่ยที่มีปัญหากับฝั่งคนก่อเหตุ
ไม่ได้เอาอาวุธอะไรไปนะฮะ ลูกสาวไปในฐานะพี่คนโต
พยายามเข้าไปห้ามแต่โดนกลุ่มผู้ก่อเหตุใช้มีดเนี่ยฟันนะครับทั้ง
ทั้งที่ยังไม่ทันได้คุยกันเลยนะครับแล้วเข้ามาเนี่ยใช้เวลาก่อเหตุ
แค่สองนาทีก็พากันขี่รถหลบหนีไปเลยหลังเกิดเหตุเธอพาลูกไปแจ้งความ
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลาเพราะว่าคนก่อเหตุเป็นเด็กเยาวชน
คนเจ็บก็เป็นเด็กเยาวชน แต่ ที่ตำรวจบอกต้องใช้เวลาเนี่ย แม่รับไม่ได้
เธอบอกโอ้โหนี่มันสองเดือนแล้วอะ ตั้งแต่ยี่สิบสองเมษายนจนถึงวันนี้
ยังไม่ตามตัวคนก่อเหตุมาแจ้งข้อหามาดำเนินคดีเลย
จริงภาพวงจรปิดนี่ชัดอยู่นะ
แล้วไหนจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายรักษาพยาบาลเธอเองต้องลาจากงานลาออกจากงาน
เพื่อมาดูแลลูกอีกนะครับเพราะว่าลูกเนี่ยเจ็บหนักนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่เคยติดต่อผู้ปกครองคนก่อเหตุ
ไม่เคยติดต่อมาขอโทษมาเยียวยาอะไรเลย
แถมยังโทรศัพท์มาบอกอีกนะ อันนี้แม่ของคนเจ็บเขาบอกนะ
บอกทางฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ยโทรมาบอกบอกเอ้า เห็นเรื่องมันผ่านมานานแล้ว
เอานี่ไม่คิดว่าจะไปแจ้งความนะเนี่ย แล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
จะให้ผมไปสาวหมัดหรือยังไงถ้าเกิดถ้าเกิดผมไม่เอามีดฟัน
ค่ะ และแม่รับไม่ได้แล้วแม่ก็เอาเรื่องถึงที่สุดค่ะ หลังจากเกิดเหตุเขาโทรมาหาติดต่อมาทางครอบครัวเราไหมแม่ ไม่มีค่ะ เขายังมีการมาพูดว่า เอ่อเขาพูดมาบอกค่ะว่า
เรื่องมานานแล้วไม่คิดว่าจะไปแจ้งความ อ่า แล้วเขาก็ยังมีการพูดอีกว่า จะ อืม
ให้ผมไปสาวหมัดเหรอถ้าผมไม่เอาเอามีดไปฟัน คุณพูดมาได้ยังไง เออเมื่อวานมีการพาดโทรมา เขาโทรมาหาคุณแม่
ครับ อืม ค่ะแต่ว่าเขาไม่รู้เป็นแม่ แต่พอคุยกับแม่เสร็จแล้วแม่ก็เลยบอกไปว่าเนี่ยแม่เป็นแม่ของผู้เสียหาย เขาก็เลยถึงวางสาย ครับ
คุณกันจอมพลังนะครับบอกว่าหลังจากมาตรวจสอบเรื่องราวแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็เลยประสานไปยังภูมิกับการสพสนหนองแขมนะครับ
เพื่อให้ช่วยเร่งรัดในการติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าพฤติกรรมนี่ถือว่าอุกอาจมากทำร้ายได้แม้กระทั่งผู้หญิง
ต้องถามถึงพ่อแม่นะครับว่าพ่อแม่เนี่ยปล่อยให้ลูกอายุสิบสามเนี่ย
ออกมาขับมอไซค์เนี่ยนะแล้วสร้างความเดือดร้อนเนี่ยให้กับคนอื่นเนี่ยได้ยังไง
ที่บอกเจ้าที่แรงเจ้าถิ่นแรงเนี่ยเดี๋ยวจะแวะไปดูหน่อยนะครับ
ว่ามันจะแรงเฉพาะผู้หญิงหรือเปล่านะครับ
ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับท่านทำร้ายคนไม่มีทางสู้
ท่านเก่งกับผู้หญิงนะและยังลอยหน้าลอยตาใช้คำพูด
โอ้โห ผมบอกเลยไม่สลดนะครับนะพูดได้ยังไงถ้าไม่ใช้ง้าว
จะให้ใช้หมัดเหรอท่านไม่ควรทำร้ายผู้หญิงนะครับ

นี่คุณกันบอกเดี๋ยวจะไปดูซะหน่อย
จะไปหาซะหน่อยว่าเอออยู่ที่ไหนยังไงนะครับ

คุณกันจอมพลังวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปคุณบอมอภิวัต
สื่อข่าวของเราก็ไปด้วย จุดที่ น้องเปิ้ลเขาบอก
เขาโดนฟันเนี่ยนี่นะฮะที่ว่าน้องชายมีเรื่องกับพวกนั้น
ก็เลยนัดมาเคลียร์กันมาถึงยังไม่ทันพูดอะไรเลย
มา ไล่ทำร้ายเลยเนี่ย นี่ฮะ

ตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายนยังมีร่องรอยคราบเลือด
ยังติดฝังอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
จากนั้นตำรวจสอนอนหนองแขม แล้วก็คุณกันจอมพลังก็ไป
แถวบ้านของกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุนะฮะ
ที่เขาอยู่กันแถวนั้นได้เจอหลังนะ
หลังอายุสิบสามปีอะคนขี่จักรยานยนต์น่ะ
นี่นะฮะรังนะครับ รังบอกผมไม่เกี่ยวนะครับ
ผมแค่ขี่รถไปให้รุ่นพี่
วันเกิดเหตุเนี่ยรุ่นพี่สองคนก็คือปื๊ดกับกรเนี่ย
ชวนผมไปสวนสาธารณะไม่รู้ว่าไปทำอะไร
พอไปถึงเนี่ยก็ไปเจอฝั่งของคนเจ็บนะครับ
ซึ่งน้องชายของเขาเป็นคู่กรณีกับรุ่นพี่ผม
ผมเห็นเขาคุยกันสักพักนึงอยู่ดีปื๊ดเนี่ย
ก็เอามีดไปฟันน้องคนเจ็บแล้วก็ฟันใส่คนเจ็บด้วย
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็เนื่องจากน้องของคนเจ็บเป็นแฟนเก่าของแฟนปื๊ด
นี่นะฮะทางปื๊ดเนี่ยมาบอกกับพวกผมนะ
บอกกับหลังว่าน้องของคนเจ็บเนี่ยมาด่าแม่ของปื๊ดด้วย
ก็เลยทำให้ปื๊ดเนี่ยไม่พอใจก็ชวนกรไป
แล้วก็ให้หลังเนี่ยขี่จักรยานยนต์พาไปส่งหน่อยนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุเอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจเขาบอก
เขาก็ตามตัวเจอหมดแล้วทั้งสามคน
ซึ่งทั้งสามคนนะทั้งหลังแล้วก็ปื๊ดกับกรบอกว่า
พรุ่งนี้จะไปมอบตัวกับตำรวจที่สอนอนองแขม
ทางคดีนะครับตำรวจบอกว่าไม่ได้ออกหมายเรียก
ได้ออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ
แต่เนื่องจากทั้งหมดยังเป็นเด็กและเยาวชนคืออายุสิบสามกับอายุสิบหก
นะฮะจึงไม่สามารถออกหมายจับได้ทันที
ก็นี่มาตามตัวให้แล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาบอกว่าจะมามอบตัว
ถ้าเกิดยังไม่มาเนี่ยเดี๋ยวก็จะพิจารณา
เพื่อจะรวบรวมหลักฐานต่างเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไป
เคร่งครัดวินัยรับใช้ประชาชนดำรงตนในยุติธรรม

จริงค่ะคือดูจากทรงแล้วคือปาดขึ้นหน้าไปแบบนี้เลยนะ
แล้วคือถ้าลึกอีกนิดนึงเข้าหัวเขาแล้วอะค่ะ